คุณผู้ชมฮะเรื่องของอุบัติเหตุ เราก็ฝากเตือนกัน ค่ะ
แต่ที่คลิปนี้จะให้ดูเนี่ยมันยังไม่เกิดอุบัติเหตุ
แต่เห็นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดจริง
เห็นมอเตอร์ไซคันนี้เขาเนี่ยนะครับขับขี่
ดูแล้วอันตรายแต่เขาขับขี่อย่างไรไปดูกันครับ

ก็ไม่ได้ขับเร็วอะก็อย่างที่เห็นรถบรรทุกรถตู้
คันใหญ่คันนี้เนี่ยนะเขาก็ขับช้าเนอะ

ไปขับจี้ตูดเรียกได้ว่ากระชั้นชิด
ลักษณะเหมือนให้รถตู้เนี่ยบังบังฝนให้
ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะเขาไม่ได้ขับเร็วอะ โอ้แต่แต่เห็นอย่างนี้แล้วมันอันตรายถึงแม้ว่าจะขับช้าก็ตามนะครับเพราะถ้าเกิดว่าอยู่ๆเบรกกระทันหัน โอ้ชนแน่นอนครับ แล้วคุณมอเตอร์ไซค์ครับคุณไม่มีทางเห็นเลยนะครับว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมคุณปล่อยให้รถบรรทุกเนี่ยคันใหญ่ๆเงี้ยบังแบบแน่นๆแบบว่า โอ้ค่ะ ค่ะเออ จริงใช่ค่ะ

ชีวิตไปเสี่ยงเลยครับ ค่ะไม่คุ้ม จริงนะเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนี้มันไม่คุ้มเนาะ ใช่
ฝนตกจริงก็ต้องควรจะจอดแอบข้างทางหลบฝนกันก่อนนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะ